คุณผู้ชมคะเรื่องที่จอดรถในหมู่บ้าน
เป็นประเด็นมาตลอดต่อเนื่องจริง
เรานำเสนอข่าวกันทะเลาะวิวาดกันบ้างไม่พอใจกันบ้าง

แล้วมีคนได้ยินเสียงว่าใครทะเลาะกันออกไปห้าม
ปรากฏว่าคนที่ไปห้ามนั่นแหละค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทาวน์โฮมสองชั้นที่ถนนดอนนก
ตำบลตลาดอำเภอเมืองสุราธานีค่ะ
ตำรวจสพเมืองสุราธานีเนี่ยนะก็ไปตรวจสอบ
พอไปถึงที่บ้านหลังนี้เนี่ยก็เจอ
นายนรงพรคุ้มอิ้นอายุสี่สิบแปดปี

คนที่ยิงเนี่ยเขาตะโกนโวยวายส่งเสียงดังอยู่ภายในเขตรั้วบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็พยายามพูดจาเกลี้ยกล่อมมาค่ะ
ให้ผู้ที่ก่อเหตุอารมณ์เย็นลง
เพราะว่าเขาอยู่ในบ้านกับแม่ที่เป็นผู้สูงอายุ
แต่ท้ายที่สุดพอเขาอารมณ์เย็นลงแล้ว
ก็ยอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าไป
พอเข้าไปถึงในบ้านค่ะคุณผู้ชมนี่ไปตรวจสอบดู
เจอปืนจุดสามแปดเป็นปืนมีทะเบียนนะคะ
ปืนนี้แหละเป็นปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
นอกจากนี้ยังเจอปืนไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก
แล้วก็เจอเครื่องกระสุนขนาดจุดสามแปดอีกหกสิบสองนัดนะคะ

ส่วนฝากฝั่งของผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ก็คือนางรัชนีอินทรพักดีอายุห้าสิบห้าปี
โดยนางรัชนีถูกยิงที่บริเวณต้นขาขวา
เพื่อนบ้านก็นำส่งโรงพยาบาลทักษิณไปก่อนหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ

ลูกชายของนางรัชนีก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
บอกว่า ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ลูกชายอยู่ในบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักสิบห้าเมตร
แต่ว่าได้ยินว่าเอ๊ะเสียงเหมือนกับคนทะเลาะวิวาส
ลูกชายก็เลยเดินออกมาดู
เห็นว่าผู้ก่อเหตุกำลังส่งเสียงโวยวายกับเพื่อนบ้าน
ทะเลาะกันอยู่เรื่องที่จอดรถด้านหน้าค่ะ
แล้วแม่ของเขาก็เดินออกมาด้วยเหมือนกัน
ออกมาห้ามปรามไม่ให้เข้าไปยุ่ง
แต่สุดท้ายแม่โดนยิงนะคะ
ซึ่งพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีบอกว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าทั้งผู้ต้องหา
แล้วก็เพื่อนบ้านทะเลาะกันบ่อยครั้งค่ะ
โดยหลังจากเกิดเหตุก็มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่

รวมถึงนำตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ